คุณผู้ชมมา ดูเรื่องเตือนภัยอีกเรื่องหนึ่งค่ะสำหรับผู้หญิงคือเธอคนนี้บอกว่าตกใจมากเลยนะ ครับครับ
แล้วหลังจากนั้นฉุดเธอเข้าข้างทางนี่เห็นรอยที่หัวเข่าเธอไหมคะ
เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
โดยเธอเนี่ยโพสต์ ลงเฟซบุ๊ก
บอกทุกคนแหละที่รักแล้วก็ชอบในการออกกำลังกาย
เพราะเธอเจอประสบการณ์ที่ช็อกมาก
ปกติจะมีโค้ชมาด้วยกันกับเธอมาดูเธอซ้อมวิ่ง
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือช่วงหัวค่ำ
ของเมื่อวันที่สิบสามกันยาเธอซ้อมวิ่งคนเดียวไง
คราวนี้ไม่มีโค้ชอยู่ที่ด้านหลังคลองแสนแสบ
แล้วรู้สึกเลยเหมือนกับมีใครมาจากด้านหลัง
สะกดรอยตามแล้วท้ายที่สุดมากระชากตัวเธอเข้าข้างทางอะค่ะ

เธอบอกแบบนี้นะบอกว่าโพสต์นี้
เป็นโพสต์ที่ทิวอยากออกมาเตือนเพื่อนนักวิ่งผู้หญิงทุกคน
ว่าแฮชแท็กอย่าไปวิ่งคนเดียว
ซึ่งด้านหลังคลองแสนแสบเนี่ย ทิวไปวิ่งประจำอยู่แล้ว
ปกติไปกับโค้ชแต่วันที่ทิวไปวิ่งคนเดียว
ระหว่างที่ทิวเดินกลับห้องทิวรู้สึกตลอดเวลาว่ามีคนตาม
ด้านหลังตลอดทิวรู้สึกว่ามันมีเหมือนเงาตาม
ไม่ได้ทันหันไปมองมันมาด้านหลังเร็วมาก
พยายามล็อกตัวแล้วก็จะลากทิวเข้าข้างทาง
แต่ด้วยเสียงร้องของทิวแล้วก็แรงที่มันสู้ไม่ไหว

มันก็เลยสู้แรงไม่ไหวเลยปล่อยทิว
และมันเหมือนจะวิ่งย้อนมาแต่
ที่เขาวิ่งสวนมาพอดีก็เลยขอความช่วยเหลือ แต่ด้วยพี่เขาก็หมดแรงเลยวิ่งตามมันไปไม่ทัน ตอนนี้แจ้งความเอาไว้แล้ว แล้วเขาก็อัปเดตล่าสุดนะคะ
บอกว่าทิวปลอดภัยดีนะคะทุกคน
ขอบคุณความห่วงใยจากทุกคน
ภาวนาอยากให้จับคนร้ายได้
แล้วเธอบอกว่าเหตุการณ์นี้เธอจะจำเอาไว้เป็นบทเรียน
จะไม่ไปไหนมาไหนคนเดียวอีก

ข้อศอกเธอก็เป็นแผลเป็นรอยถลอก
จากการที่คนร้ายฉุดเธอเข้าไปข้างทางนะคะ